เหตุหนึ่งเกิดขึ้นที่โรงเรียนครับ
เด็กเนี่ยโอ้โหคุณผู้ชมนับเอาเองนะ
กี่สิบคนเนี่ยตีกัน คือทะเลาะกันเองในโรงเรียนแล้วก็ยกพวกเป็นเพื่อนโรงเรียนอื่นเนี่ย ค่ะ

ไปดูคลิปต้นเรื่องก่อนเพราะว่าวันนี้เราตามความคืบหน้าให้นะครับ

เป็นภาพของนักเรียนชายชั้นมปลายหลายคน
คุณผู้ชมนับกันไม่ถ้วนว่ากี่สิบคน

เนี่ยแล้วดูสินักเรียนหญิงก็มุงดูแล้วก็กรี๊ดกรี๊ดตกใจ
ตีกันฝุ่นตลบเลยจริงคุณสืบสกุล เออเนี่ย
ลุมบอลกันที่ลานจอดรถของโรงเรียนมัธยมชื่อดังแห่งหนึ่ง
พื้นที่อำเภองาวจังหวัดลำปางนะครับ
ทำให้มีนักเรียนได้รับบาดเจ็บหลายรายนะฮะ
เหตุการณ์นี้จริงเกิดขึ้นวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด มกราคมที่ผ่านมา

แต่ทีนี้ทีมข่าวของเราได้อัปเดตความคืบหน้าให้คุณผู้ชมได้ทราบ

เพราะโรงเรียนก็มีการประชุมกันนะครับ

มาจากนักเรียนชายชั้นมหกโรงเรียนเดียวกันนี่แหละคุณ

ก่อนที่ฝ่ายหนึ่งจะยกพวก
ซึ่งมีทั้งเพื่อนโรงเรียนเดียวกันด้วยนะ
แล้วก็ไปเอาเพื่อนต่างโรงเรียนหลายสิบคนเนี่ย

ลานจอดรถของโรงเรียนแห่งนี้นะครับ
ทำให้มีนักเรียนหลายรายได้รับบาดเจ็บคุณเมื่อกี้นะฮะ

ผู้ปกครองนำคลิปเข้ามาแจ้งความที่สพงแล้วนะครับ
ทีนี้ครับก็ต้องถึงผู้ใหญ่แล้วฮะ
แล้วก็หน่วยงานที่จะดูแลเรื่องตรงนี้นะครับ
ประหลัดอำเภองาวนายอุดรโสภารัฐ
ได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
แล้วก็เดินทางไปที่บ้านของนายเอนามสมมุติอายุ สิบแปด ปี
เป็นนักเรียนชั้นมหกที่ได้รับบาดเจ็บ
จากการถูกของแข็งตีที่ศีรษะนะฮะ
จนหัวร้างข้างแตกเย็บไปสี่เข็ม
แล้วก็มีรอยช้ำที่ต้นแขนซ้ายนะครับ
เพื่อไปสอบถามนายเอคนนี้
นายเอยืนยันบอกว่าฝ่ายผมไม่ได้เริ่มก่อน
โดยก่อนเกิดเหตุกลุ่มเพื่อนมีการนัดเคลียร์ปัญหากับกลุ่มคู่กรณี
ด้วยความรักเพื่อนฮะผมก็ไปกับเขาด้วย

พร้อมทั้งมีอาวุธทั้งท่อนเหล็กสนับมือ

ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บประมาณ หกถึงเจ็ด คนนะครับ
ส่วนใหญ่ก็หัวร้างข้างแตกแล้วก็มีรอยช้ำนะฮะ คล้ายๆว่ารอบแรกหมู่ผมนี่เขาไปถามเขาในโรงเรียน
ก่อนครับว่าเมียกับน้องหาแต้ว
ว่าจะนั่นจะนี่นะครับแล้วมันก็ว่าบึ๊ดบ่พอใจยังป้ากันนอกนี่ครับหมู่ผมก็นึกว่านอก

แล้วก็ตอนเข้าไปในโรงรถนั้นหมู่ผมจะพากันกลับบ้านเลยนะครับ

มันบอกให้คนต่างนอกนำอาวุธเข้ามาล้อไปเลยครับ
มันก็ท้าทายให้หมู่ผมเข้าไปตีมันก่อนนี้นะครับ
แต่หมู่ผมเข้าไปผมก็ไม่ได้ตีมันตอนสอง
หมู่มันเป็นคนตีหมู่ผมก่อนครับ

ใช่ค่ะพอฟังเสียงน้องน้องเอที่ได้รับบาดเจ็บไปแล้ว

แม่บอกว่าเสียใจนะที่ลูกโดนแบบนี้
แต่ถ้าเกิดว่าถามว่าจบได้ไหมแม่บอกจบได้

แม่บอกว่าเห็นแก่อนาคตลูกเพราะว่าเด็กๆที่ทะเลาะกันที่ตีกันก็ส่วนใหญ่มหกทั้งนั้นแล้วคุณนับดูสิอีกสองเดือนอีกสองเดือนจะจบมหก
จะเข้ามหาลัยแล้ว ใช่ค่ะดังนั้นถ้าเกิดว่าอยู่อยู่ดีๆเนี่ยโดนไล่ออกกลางคัน แล้วก็ต้องเรียนอยู่ด้วยกันแบบนี้อีกนะฮะ

เพื่อให้เป็นผลดีที่สุดกับลูกก็ยอมให้จบเรื่องดีกว่านะคะ
แต่ทีนี้ฮะเรื่องของคดีครับ
ตำรวจสพงก็เปิดเผยบอกว่าจากการสอบสวน

ระหว่างนักเรียนชั้นมหกของโรงเรียนเดียวกันนี่แหละฮะ
ระหว่างโปรแกรมวิทย์กับสายช่าง
คือเคยทะเลาะกันมาแล้วก่อนหน้านี้นะครับ
สาเหตุน่าจะมาจากความคึกขนองแล้วก็เรื่องจีบสาวคนเดียวกันละคุณ

ซึ่งเป็นลานจอดรถที่ทางโรงเรียนจัดให้นักเรียนนำรถมาจอด
อย่างไรก็ตามจะเกิดนอกโรงเรียนในโรงเรียน
แต่ว่าเป็นเด็กนักเรียน

ตำรวจก็ต้องเรียกสอบปากคำทั้งหมดฮะ
ตอนนี้ผู้ปกครองนำเด็กมาแจ้งความแล้วหกคน
ส่วนอีกเก้าคนซึ่งเป็นอีกฝ่ายหนึ่งนะฮะ
ก็ทางตำรวจบอกว่าเดี๋ยวฝั่งนั้นเขาก็จะมาแจ้งความเพิ่มเติมอีกนะครับ
ต่างฝ่ายต่างแจ้งความกันเองนะคุณฮะ
ส่วนเรื่องอาวุธที่เด็กพกพามาด้วย
ที่เมื่อกี้เด็กบางคนให้ข้อมูลนะ
มีทั้งสนับมือมีทั้งมีดมีทั้งไม้อะไรเนี่ยนะครับ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนนี่คือทางฝั่งของตำรวจนะ
ทีนี้ในฝั่งของโรงเรียนว่าไง
ล่าสุดเนี่ยเมื่อเช้านี้เก้าโมงครึ่งนะครับ
ทีมข่าวของเราก็ไปติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้นะครับ

เพราะว่ามีผู้ปกครองของเด็กนักเรียนและก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
เดินทางมาร่วมประชุมหาทางออกให้กับทุกฝ่ายนะครับ

ยอมรับเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเพียงนักเรียนส่วนหนึ่งเท่านั้น
ที่ทำให้ภาพลักษณ์เสียหาย
จึงอยากขอขอโทษทุกฝ่ายกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลย
ที่ผ่านมากลุ่มเด็กที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมทางโรงเรียน
ก็เคยทำทันบนเอาไว้แล้วหนึ่งครั้ง
เมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายนปีที่ผ่านมานะครับ

แต่ครั้งนี้จำนวนคนที่ทะเลาะกันโอ้โหมากขึ้นเลย

วันนี้ก็จะมาร่วมกันหาทางออกให้กับเด็กนักเรียนกลุ่มนี้

เด็กกลุ่มนี้ก็จะจบการศึกษาเหมือนกัน
ก็คงต้องใช้มาตรการลงโทษตามกฎของกระทรวง

แล้วก็ต้องลงโทษแบบที่ต้องให้น้องเรียนต่อให้ได้

เด็กคงคึกขนองตามภาษาวัยรุ่น